คุณผู้ชมครับในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ
ภัยก่อการร้ายเกิดขึ้นแล้วก็เขย่าขวัญ
รวมไปถึงความเชื่อมั่นของประชาชนทั่วทุกมุมโลกครับ

ที่มีการแผ่อิทธิพลค่อนข้างมากในซีเรีย
และแฝงตัวเข้าไปก่อเหตุโจมตี
สร้างความรุนแรงในหลายประเทศโดยเฉพาะในแถบยุโรปนะครับ
นี่เองทำให้สหรัฐรวมทั้งชาติพันธมิตรนั้น
ต้องยกระดับความเข้มข้นในการปราบปราม
และการกวาดล้างกลุ่มไอซิสครับ
สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดผลกระทบตามมาอีกด้านหนึ่ง
นั่นก็คือมีผู้อพยพจากตะวันออกกลางจำนวนมาก

เหล่านี้คือปรากฏการณ์แห่งปี
ที่นับว่าเป็นปรากฏการณ์ภัยก่อการร้าย

ภาพร่างไร้วิญญาณของหนูน้อยไอลัน
ผู้อพยพชาวซีเรียวัยสามขวบ
ที่ถูกคลื่นซัดนอนตายเกยตื้นบริเวณชายหาด

นับเป็นอีกหนึ่งกระแสการส่งต่อปรากฏการณ์ช็อกโลก
ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันที่ สาม กันยายน
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ยามฝั่งกรีส

เสียชีวิตพร้อมด้วยพี่ชายวัยห้าขวบ
รายงานข่าวระบุว่าครอบครัวของหนูน้อยเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้อพยพที่เดินทางมาจากเมืองโคบานีของซีเรีย
ซึ่งถูกกองกำลังไอซิสเข้ายึดครอง
ทำให้ประชาชนพากันอพยพหนีตายออกมาตั้งแต่ช่วงต้นปี
และต้องการมุ่งหน้าไปขอลีภัยยังประเทศแคนาดา
ในขณะที่ปีนี้กรีซ เซอร์เบีย เยอรมนี และฮังการี กลายเป็นทางผ่านและจุดหมายปลายทางที่สำคัญของผู้อพยพ
จนต้องมีคำสั่งปิดชายแดนและออกมาตรการเข้มเพื่อคัดกรองผู้อพยพ
ป้องกันกลุ่มก่อการร้ายที่อาจฉวยโอกาสปะปนเข้าไป
ภาพของหนูน้อยบาดหัวใจผู้คนทั่วโลก
และยังกรีดลึกเข้าไปสู่จิตสำนึกของบรรดาผู้นำชาติยุโรป
ในการเร่งหยิบยื่นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้แก่ผู้อพยพ
แม้จะมีความท้าทายทั้งเรื่องเงินช่วยเหลือการจัดสรรจำนวนผู้อพยพ
และความเสี่ยงภัยต่อการก่อการร้าย
นอกจากนั้นภาพนี้ยังสะท้อนถึงชีวิตที่ไม่รู้ชะตากรรมของบรรดาผู้อพยพ
นับล้านคนจากตะวันออกกลาง
ที่กำลังเดินทางรอนแรมมุ่งหน้าเข้าสู่พรมแดนยุโรปเป็นจำนวนมากที่สุด
นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง
คนเหล่านี้ต้องหนีสงครามกลางเมืองและการทิ้งระเบิดโดยกองทัพรัสเซีย
สหรัฐ และชาติพันธมิตร เพื่อกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายที่กำลังดุเดือดและขยายวงขึ้นเรื่อยๆ

ปรากฏการณ์ผู้อพยพทะลักเข้ายุโรปในปีนี้มีความน่าวิตกอย่างมาก
และตราบใดที่สถานการณ์ในตะวันออกกลางยังลุกเป็นไฟ
ก็ไม่มีทีท่าว่าปัญหาผู้อพยพจะบรรเทาเบาบางลง
หากย้อนไปดูที่ต้นสายปลายเหตุเราจะเห็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์แห่งปีที่ทับซ้อนกันอยู่
นั่นก็คือปรากฏการณ์การโจมตีแบบไร้รูปแบบคาดเดาไม่ได้
ของผู้ก่อการร้ายกลุ่มไอซิสรวมทั้งกลุ่มอื่นที่ประกาศสวามิภักดิ์
ซึ่งใช้วิธีแฝงตัวเข้าก่อเหตุในหลายประเทศแถบยุโรป
ไม่ว่าจะเป็นที่เบลเยียมและฝรั่งเศส
ก่อการร้ายที่มีมูลเหตุมาจากสงครามกลางเมืองในซีเรีย

ความรุนแรงในซีเรียยังทำให้เกิดกระแสความกลัว
ว่าอาจจะเกิดสงครามโลกครั้งที่๓
เพราะเป็นชนวนให้เกิดการแบ่งคั่วของมหาอำนาจอย่างสหรัฐกับรัสเซีย
แม้สองฝ่ายจะมีเป้าหมายเดียวกันคือการโจมตีทางอากาศ
กำจัดกลุ่มไอซิสให้สิ้นซาก
มาในวันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่า
ดินแดนซีเรียที่ยังไร้เสถียรภาพ
กลายเป็นแดนสวรรค์ของผู้ก่อการร้าย
ที่รอวันแทรกซึมเข้าไปก่อเหตุในยุโรป สหรัฐ และประเทศอื่นๆ
อีกทั้งยังนำไปสู่การเฝ้าระวังและปราบปรามที่ต้นต่อ

ยิ่งเป็นการซ้ำเติมให้วิกฤตผู้อพยพรุนแรงมากขึ้น
ขณะที่ความหวาดกลัวภัยก่อการร้าย
ก็ยิ่งทำให้ชาติยุโรปลำบากใจที่
เหล่านี้จึงนับเป็นปัญหาใหญ่ของโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิกฤตผู้อพยพ ความไร้เสถียรภาพในตะวันออกกลาง และความพยายามในการปราบปรามกลุ่มก่อการร้าย

และส่งผลกระทบต่อกันอย่างน่าจับตามอง

ทางฝ่ายบรรณาธิการข่าวไทยรัฐทีวี
จึงคัดเลือกให้เรื่องนี้เป็นปรากฏการณ์แห่งปี สองพัน